จบไปแล้วจบไปแล้วนะฮะ
อาจารย์วันนอร์ได้รับการเสนอชื่อเพียงท่านเดียว
ใช้เวลาแป๊บเดียวสิบนาฬิกาสิบเก้านาที
ที่คุณพิธาเนี่ยเป็นคน ยึกลุกขึ้นยืน แล้วก็เสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมธาเป็นประธานรัฐสภา ไม่มีคนอื่นเสนอชื่ออีก นั่นคือตำแหน่งประธานครับ
สภาแต่ว่าตอน สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเรื่องของการเสนอชื่อตำแหน่ง
คนที่หนึ่งกลายเป็นมวยคู่ชิงในวันนี้เลย
เพราะว่านายประเสริฐจันทรรวงทองสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทย
เสนอชื่อของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดา

ส่วนคุณอัครเดชวงพิทักษ์โรธสสราชบุรีรวมไทยสร้างชาติ
ลุกขึ้นเสนอชื่อคุณวิทยาแก้วพาราดัยสสบัญชีรายชื่อรวมไทยสร้างชาติ
ให้มาชิงรองประธานสภาคนที่
หนึ่งนี่กลายเป็นมวยคู่ชิง
ดังนั้นต้องรู้ประวัติของทั้งคู่หน่อย

นะคะคุณหมออ๋องเนี่ยนายปฏิพัฒน์สันติพาดา
ค่ะเขามีสโลแกนเลยนะคะว่าเชื่อมั่นพรรคก้าวไกลเชื่อใจอ๋องปฏิพัฒน์ได้
หมออ๋องเนี่ยอายุเนี่ยถ้านับรวมแล้วเนี่ยสี่สิบสอง ปีนะคะสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
จากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

เคยเป็นเลขาธิการของสมาคมนักศึกษาคริสเตียนไทย
มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิษณุโลกเขตหนึ่ง
คือในนามอนาคตใหม่มาก่อนหน้านี้
รอบนี้เข้ามาเป็นสสพิษณุโลกสมัยสองแล้ว

แม้จะเคยเป็นสสมาสมัยเดียว
แต่หมออ๋องมีบทบาทในสภาโดดเด่นนะคะ
มีการอธิบายตีแผ่การทุจริตกองทัพ
โครงการกู้บ้านพักทหาร
แล้วก็แน่นอนว่าทำให้ชื่อของหมออ๋องเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่พูดถึง
โดยหมออ๋องเนี่ยคุณปฏิพัฒน์เนี่ยถูกยืนยันมาเลยค่ะจากพรรคก้าวไกล
ว่าจะจริงเริ่มต้นมาจากการที่เสนอชื่อหมออ๋อง
มาเป็นตำแหน่งประธานสภาด้วยซ้ำ
จนกระทั่งเปลี่ยนไปเมื่อวานนี้นะคะ
ก็กลายเป็นว่าหมออ๋องกลายมาเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง

บอกว่าจะสร้างรัฐสภาที่มีประสิทธิภาพโปร่งใส
และเป็นของประชาชนในฐานะนี่แหละค่ะแบบนี้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีการพูดว่าเขาจะได้เป็นประธานสภา
ตัวเองก็เลยเคยมีการพูดถึงว่าจะแสดงวิสัยทัศน์
แล้วก็จะดำรงความเป็นกลางนี่แหละค่ะ

แต่อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ชื่อหมออ๋องเพียงแค่คนเดียว
ครับตอนหมออ๋องขึ้นแสดงวิสัยทัศน์
ผมถอดประโยคที่ขึ้นแสดงวิสัยทัศน์สักนิดหนึ่งนะ
ใช้เวลา หก นาทีในการแสดงวิสัยทัศน์ของหมออ๋อง
บอกว่าเป็นเกียรติและความรับผิดชอบอย่างยิ่งใหญ่

ความตั้งใจก็คืออยากเห็นประชาชน
กลับมามั่นใจในกระบวนการรัฐสภา
ให้กฎหมายได้รับการพิจารณาเป็นอย่างดีนะครับ
รัฐสภาไม่อยู่ใต้อานัทของฝ่ายบริหาร
และภารกิจของสำนักงานเลขาธิการสภาพผู้แทนรัศดร
อดคล้องกับความคิดของผมเลยที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรก

ถ้าผมได้รับมอบหมายสี่ปีนี้นะครับ
ผมจะวางตัวเป็นกลางที่สุดพัฒนาขีดความสามารถขององค์กรนี้
แล้วก็ตอบสนองการทำงานให้เพื่อนสมาชิกและประชาชน
ส่วนก่อนหน้านั้นที่หมออ๋องเหมือนจะถูกเสนอชื่อชิงประธานสภา
เมื่อเช้าคุณพิธาก็ตอบคำถามนี้นะอาจารย์ทั้งสองท่าน ครับ
คือคุณพิธาตอบบอกว่าคุยกับหมออ๋อง
หมออ๋องเข้าใจเขาเปิดกว้างเปิดรับ
ถ้าไปชิงรองประธานสภาก็ได้
อาจารย์มองหมออ๋องยังไงก่อน
ครับคือผมคิดว่าวันนี้คุณปฏิพัฒน์เอง
ก็ถือว่าเป็นผู้แทนที่เข้ามาสมัยที่สองแล้ว
ก็เคยเป็นประธานกรรมาธิการต่างๆด้วย
ครั้งนี้เนี่ยอาจจะถูกเสนอชื่อในตอนต้นเนี่ยเป็นว่าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร
แต่ว่าเมื่อพลาดตำแหน่งตรงนั้นไปเนี่ยการขยับมาสู่ตำแหน่งรองประธานเนี่ย
แต่เนี่ยเผอิญว่าก็เป็นคนรุ่นใหม่เขาก็คงจะพิจารณาถึงเรื่องของบทบาทภารกิจเนี่ยเป็นสำคัญมากกว่า
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเห็นภาพของคุณปริพัฒน์ที่เขามารับในตำแหน่งของรองประธานคนที่หนึ่ง
นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งหลายอย่างที่เสนอไว้ในวิสัยทัศน์เนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับ
เช่นเรื่อง Smart Parliament นะหรือว่าในเรื่องของกระบวนการในการที่จะเสริมสร้างประสิทธิภาพของรัฐสภาต่างๆ เหล่านี้
นะซึ่งผมว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประธานสภาก็ดีหรือว่ารองต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยนะที่เข้ามาเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องปรับสมดุล
ระหว่างนอกสภากับในสภา เ พราะวันนี้เราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าการเมืองนอกสภาก้าวหน้า แต่การเมืองในสภาล้าหลัง ครับ
ความไม่สมดุลตรงนี้มันสะท้อนภาพถึงปัญหาประสิทธิผลของระบบรัฐสภาว่า
ระบบรัฐสภานั้นเนี่ยไม่สามารถเป็นพื้นที่ในการที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชน
ทั้งในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองนะที่ผ่านมาทั้งในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ
ทั้งในเรื่องของปัญหาสิ่งที่ประชาชนนั้นต้องการจะสะท้อน ครับ
ไปสู่ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดใหญ่ที่ต้องจูนให้ตรงกัน
เพราะถ้าไม่ตรงกันเนี่ยวันนี้พอนอกสภาก้าวหน้าเนี่ยแต่ในสภาไม่ตอบโจทย์เนี่ย
นะท้ายสุดปัญหาของระบบรัฐสภานั้นจะทำให้เกิดความขัดแย้งที่เป็นวังวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
นะเพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากตัวระบบรัฐสภาแล้วเนี่ย

ที่จะต้องพัฒนาควบคู่กันคือพรรคการเมือง
ในระบบรัฐสภาถ้าพรรคการเมืองขาดความเป็นสถาบันทางการเมือง
และขาดความเป็นพักที่มีฐานมาจากมวลชน
โอกาสที่มันจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อระหว่างประชาชนกับระบบรัฐสภา

หมอเขาพูดเลยตอนแสดงวิสัยทัศน์เขาบอกว่าเรื่องของข้อกฎหมายต่าง
ที่ประชาชนจะรวมกันเสนอชื่อเขาก็ผลักดันเรื่องของกลไกตรงนี้
คือ ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ผมตามข่าวนะ
เขามีวิสัยทัศน์หลายเรื่องที่ผมอยากให้ทำให้ได้
แต่ผมเชื่อว่าทำไม่ได้
เช่นการเข้าไปจัดระเบียบสสที่จะให้ประชุมให้อย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย
มนุษย์ที่ควบคุมยากที่สุดคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

เขามาจากการเลือกตั้งด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครยอมใครหรอก
ฉะนั้นคุณจะไปสร้างระเบียบกติกาอะไรได้ในระดับหนึ่ง
แต่ไปจัดระเบียบอะไรที่เกี่ยวกับสอสอเนี่ย

ส่วนในกระบวนการที่จะทำให้สภาโปร่งใส
ให้ใครต่อใครสามารถที่จะยื่นเสนอ

อันนั้นเป็นกระบวนการซึ่งดีดี

รวมถึงจะแปลกฎหมายที่มีการผ่านมติแล้ว

ก็จะได้มีความแบบมีความสากลมากยิ่งขึ้น

อันนี้ทำได้อันนี้ทำได้ ทำได้
ส่วนคู่ชิงรองประธานสภาคนที่หนึ่งอีกคนหนึ่งก็คือ
ก็คือคุณวิทยาแก้วพาราดัยนั่นเองค่ะ
อายุ หกสิบแปด ปีนะคะเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งก็เป็นอดีตสสนครศรีธรรมราชพักประชาธิปัตย์หลายสมัยค่ะ

ซึ่งคุณวิทยาเป็นอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย
แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย
นอกจากนี้ก็ยังเป็นอดีตประธานวิบรัฐบาล
อดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
แล้วคุณวิทยาก็เคยเป็นทนายความนะคะ
ก่อนจะมาเข้าสู่แวดวงการเมืองเนี่ย

ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ย้ายมาสังกัดพักรวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็ได้รับเลือกเป็นสอสอบัญชีรายชื่อพักรวมไทยสร้างชาติ
จนล่าสุดนี่ถือว่าเป็นผู้ท้าชิง
รองประธานสภาคนที่หนึ่งนะคะ
ในการแสดงวิสัยทัศน์สามนาทีของคุณวิทยา
ท่านมากนะฮะบอกว่าใจความสำคัญการทำหน้าที่ในสภานิติบัญญัติ

โดยเฉพาะเรื่องของการออกกฎกติกากฎหมายให้เป็นกลาง
รัฐเราคือนิติรัฐทุกคนต้องอยู่ใต้กติกาและกฎหมาย
แล้วบอกว่าผมพร้อมปฏิบัติตามแนวนโยบายของท่านประธาน

เพื่อความเป็นกลางให้แก่สมาชิก
สิ่งสำคัญอีกอย่างรักษาเกียรติภูมิของสภา
ให้ประชาชนมีความเชื่อมั่น
เพราะบางยุคบางสมัยประชาชนเบื่อรำคาญกับสภา
ที่ไร้ระเบียบวินัย

คือคุณวิทยาเนี่ยเป็นเป็นสสมีคุณภาพคนหนึ่งนะครับ
เป็นคนมีหลักมีเกณฑ์เป็นผู้ใหญ่
ถ้าพูดถึงว่าการทำงานในสภานะ
แล้วคนที่พรรคมอบหมายให้เป็นประธานวิปได้เนี่ยไม่ง่าย เพราะประธานวิปจะต้องอภิปรายสรุปประธานวิปจะต้องคุมลูกพรรคได้อะไรต่างๆ
เขาก็ได้รับการยอมรับนับถือในจุดนั้นอยู่นะ
งานบริหารก็เคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะ
งานทางด้านสภาเนี่ยก็ถือว่าแม่น
แม่นข้อบังคับแม่นกฎหมาย

สังเกตดูท่าทางเดินที่เขาผิดปกตินิดหน่อย
นั่นขามีปัญหาตอนเข้าป่า หก ตุลา หก ตุลา
เขาฉะนั้นเนี่ยถ้าโดยชื่อชั้นความสามารถเนี่ยนะ
เขาก็มีความสามารถเหมาะสมเหมาะสม
แต่ว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยใครมีมากกว่าก็ว่ากันไปนะ
แต่ถ้าพูดถึงตัวคุณวิทยาเนี่ย
ผมว่าเขาเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพคนหนึ่งนะโดยส่วนตัวนะ

คืออายุอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมาก
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือในสภาผู้แทนรัศดรชุดที่ ยี่สิบหก
ลักษณะทางประชากรศาสตร์เนี่ยมีความแตกต่างหลากหลายเยอะนะครับ
ในเรื่องของอายุคนที่อายุมากที่สุด
เมื่อเช้าก็ท่านประธานชั่วคราวเนี่ยนะคุณวิโรจน์แปดสิบเก้า

ในเรื่องของอาชีพเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
เราจะเห็นว่าสสก็จะมีเพียงแค่นักกฎหมาย
นักธุรกิจอดีตค่าการประจำ

เยอะแยะมากมายความหลากหลายในอาชีพก็เยอะนะ
ในแง่ของอุดมการความคิดก็มีความหลากหลายเหมือนกัน
ในแง่ของช่วงชั้นวัยก็มีความหลากหลาย
หรือแม้ทั้งในกรณีของตัวคุณวิทยาเองเนี่ยนะครับ
เราก็จะเห็นได้ว่าคุณวิทยาเองนั้นอดีตก็เติบโตมาจากนักกิจกรรมเคลื่อนไหวการเมือง

เหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะหลังจากนั้นคุณวิทยาก็เข้าสู่การเมืองอยู่หลายพรรคเลย
ตั้งแต่พรรคก้าวหน้ามาสู่พรรคเอกภาพมาสู่พลังธรรมมาสู่ประชาธิปัตย์นี้
อยู่นานหน่อย แล้วก็ปัจจุบันก็คือรวมไทยสร้างชาติ ครับ
เพราะฉะนั้นการเติบโตของคุณวิทยาในทางการเมืองเนี่ย
ก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่มีคนรู้จักทั้งในสภานอกสภานะครับ
แล้วก็เติบโตมาจากสสเขตและนักกิจกรรมการเมืองด้วย
เพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราดูเส้นทางเนี่ย
ก็คล้ายๆกับหลายคนในพรรคก้าวไกลนะ
เติบโตมาจากนักกิจกรรมทางการเมือง

รองหนึ่งที่ที่สูสีเหมาะสมแล้วนะ

ยุทธศาสตร์ของฝั่งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะขั้วอำนาจเดิมเนี่ย
เขาจะพยายามแสวงหาจุดร่วมและสงวนจุดต่างไหม
ใช้ป่าล้อมเมืองไหมล้อมพักเก้าไกลเอาไว้หรือเปล่า
อันนี้ต้องดูผลการลงคะแนนต่อไป